คือมีนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวที่หัวหิน

เป็นบ้านพร้อมสระน้ำอะไรเลยกะว่า
ให้ครอบครัวไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ

ทริปนี้ไม่มีความสุขเลย

นี่คุณเขาโพสต์ออกมาในโลกโซเชียลเลยบอกโอ้โห
คือบ้านก็ชำรุดเสียหายหลายอย่างนะคุณนะ
เนี่ยกระจกของประตูนี้ประตูมันหลุดออกมาจากรางไงคุณ
และทำให้กระจกบาดขา
เลขอย่างนะพอตอนเช้าจะไปหุงหาอาหาร
ปรากฏว่าแก๊สระเบิดใส่คอกตัวข้อแขนคอกขา
จนบาดเจ็บแล้วทีนี้ถามผู้ให้เช่า
ผู้ให้เช่าเนี่ยโอ้โหตอบกลับมาแบบเหมือนปัดความรับผิดชอบไปซะหมดเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวเขาบอกไม่อยากเจอเลย
อุตส่าห์มาเช่าภูวิลล่าแห่งนี้
ในพื้นที่ของอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
และเจอกับเหตุการณ์แบบโอ้โห
ซ้อนกันหลายครั้งเหลือเกินสำหรับอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ค่อนข้างรุนแรงจนต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลถึงสองครั้ง
คือหนึ่งถูกบานกระจกเลื่อนของบ้านหลุดจากราง
แล้วแตกใส่ลูกสาวจนต้องเย็บยี่สิบเจ็ดเข็ม
ต่อมาตอนเช้าถูกแก๊สที่ทำอาหารเนี่ยฮะ
เตาอาหารระเบิดใส่คุณแขนขาถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บ
นี่ถ้าเห็นภาพนะคุณนะแขนขาถูกไฟคลอกหมดเลย
แล้วที่มันซ้อนไปกว่านั้นก็คือพวกเธอ ได้สอบถาม
กับทางเจ้าของบ้านที่ให้เช่าเรื่องความรับผิดชอบ
กลับปรากฏว่าคุณ เจ้าของที่ให้เช่านะ
พูดเหมือนไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย
หนึ่งเรื่องของประตูที่มันหลุดออกมา
เขาบอกเอ้าเมื่อวานก็เปิดได้อยู่ไม่ใช่เหรอ

นี่ถ้าไม่ไปยุ่งไม่ไปทำให้มันตกรางเนี่ย

ผู้มาเช่าบอกเอ้าใครจะไปรู้ว่ามันอุบัติเหตุว่ามันตก
คุณต้องเอาช่างมาดูแลสิประตูกระจกมันต้องเลื่อนไปเลื่อนมา
ผู้ให้เช่าบอกงั้นก็ไม่ต้องเปิดอ้าวไม่เปิดได้ยังไง

อีกอย่างหนึ่งเรื่องของไอ้แก๊สที่มันระเบิดจากเตาทำอาหารเนี่ย

เมื่อวานเย็นคุณก็ยังทำอาหารกันได้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
แล้วมันจะมาระเบิดตอนเช้านี้ได้ยังไง

นี่แหละคนที่มาเช่าเขาก็งงงวยกับคำตอบของผู้ให้เช่า
แล้วบอกว่าโอ้โหมันเหมือนไม่รับผิดชอบเลย

เรื่องนี้ก็ถูกแชร์นะฮะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
ผู้บริโภคมีเสียงคอมเพลน

บ้านพลูแห่งหนึ่งในหัวหิน

เรื่องเกิดขึ้นวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นะครับ
ทีนี้ครับทางผู้มาเช่าเขาบอกโอ้โห
ทางผู้ให้เช่าไม่รับผิดชอบอะไรเลย
การพาไปส่งโรงพยาบาลก็โชคดี
ได้นักท่องเที่ยวจากบ้านข้างเขาพาไปส่งโรงพยาบาล
ผู้ให้เช่าไม่ยอมดูแลรับผิดชอบใดทั้งสิ้นเลยนะฮะ
เราก็ไปพูดคุยกับเจ้าของภูวิลล่าที่เกิดเหตุนะครับ

เป็นบ้านพักภูวิล่าในตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินประจวบคลีขัน
เป็นบ้านพักสามห้องนอนสองห้องน้ำ

คาราโอเกะโต๊ะสนุกมีให้บริการหมดเลย
ยืนยันว่าเธอเป็นคนสั่งให้ลูกน้องไปเรียกรถพยาบาล
ในการดูแลรับผิดชอบคนที่มาเช่านะฮะ
แล้วก็ให้ขับรถออกไปตามรถพยาบาลของเทศบาลตำบลหนองพลับด้วยซ้ำ
ให้พาลูกค้าไปโรงพยาบาลหัวหินทันที
หลังเกิดเหตุก็ได้พูดคุยกับน้าของผู้บาดเจ็บ
ทราบว่าหลานสาวเนี่ยขึ้นมาจากสระน้ำแล้วก็ลื่นลื่น
ไปกระแทกกระจกกระจกก็เลยแตกระบาดขา
ส่วนเรื่องแก๊สระเบิดนั้นได้ส่งลุงคนสวนไปดูแลทันทีเลย
คิดว่าน่าจะมีแก๊สรั่วแต่มันไม่มีกลิ่น
โดยที่บ้านพักจะเป็นเตาแก๊สแบบสองหัวมีวาวสองชั้น
คือถ้าเปิดหัวแก๊สหัวใดหัวหนึ่งทิ้งไว้

เมื่อมาเปิดแก๊สอีกครั้งก็อาจจะเกิดการระเบิดได้

เออก็ต้องฟังเธออธิบายไปนะฮะ
ของทางบ้านพักก็ยินดีรับผิดชอบเต็มที่
แต่ถ้าหากเกิดจากความประมาทของลูกค้าเอง

บอกว่าได้แจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับ

ตัวของเจ้าของบ้านก็ยืนยันชัดเจน
ว่าก็ดำเนินการไปได้เลยแจ้งความได้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความจริงกันนะครับ
แต่ว่าขอให้ลูกค้าอย่าไปโพสต์อย่างนั้น
ซึ่งทำให้บ้านพักเสียหายอย่างมาก

แล้วก็เจ้าของบ้านพักภูวิล่านี้ยังบอกอีกนะฮะ

คนที่อ่านก็มาถล่มทลายทางฝ่ายเธออย่างเดียว
ไม่มีโอกาสได้ชี้แจงได้อธิบายนะครับ

แล้วก็ตอนนี้ก็เครียดมากเหมือนกันนะครับ
นี่เราก็ให้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนะ

อีกฝ่ายหนึ่งเจ้าของบ้านเองก็ให้สัมภาษณ์ชี้แจงมา

แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ